มีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเด็กนะ
คือน้องนักเรียนหญิงมหนึ่งเนี่ยเขาอุ้มเด็กแรกเกิดเลยไปโรงเรียน
แล้วบอกว่าครูขาหนูไปเจอเด็กแรกเกิดเนี่ยเอามาทิ้ง
หนูอุ้มกลับไปที่บ้านแล้วคุณยายไม่ให้เลี้ยงก็เลยอุ้มมาให้คุณครู โอ้ยลูก
คุณผู้ชมข่าวนี้ก็ต้องดูไปจนถึงจบเลยนะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้น้องมหนึ่งเนี่ยเด็กหญิงอายุสิบสามปีเนี่ยนะคะ
อยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอลาดหลุมแก้วที่ปฐุมอุ้มทารกเลย
เพิ่งเกิดอายุไม่น่าจะถึงเจ็ดวันหนักแบบสองโลครึ่งอะค่ะ
เอาไปเรียนหนังสือด้วยไปให้คุณครูตอนแรกนะน้องไปถึงน้องไม่กล้าเข้าไปในโรงเรียน
อุ้มน้องอุ้มเด็กอยู่นะกลัวคุณครูจะดุ
ทีนี้พ่อแม่เด็กคนอื่นที่เขามาส่งลูกไงเขาก็หันไปเห็นใช่ไหม
ว่าอ้าวหนูทำไมอุ้มเด็กทารกมาโรงเรียนแบบนี้ล่ะลูก
เลยไปบอกคุณครูคุณครูก็เลยมาดูค่ะ
น้องมหนึ่งคนนั้นก็เล่าว่าหนูเจอค่ะเด็กทารกถูกทิ้งไว้ที่ตลาดนัด
หลังวัดบัวแก้วเกษรนี่แหละที่ลาดหลุมแก้ว
หนูเจอเย็นวันที่สิบเก้าแล้วหนูอุ้มเด็กกลับบ้าน
แต่ยายไม่ให้เลี้ยงเพราะว่าเด็กร้องตลอดเลย
หนูไม่รู้จะทำยังไงก็เลยพามาที่โรงเรียนค่ะ
คุณครูก็เลยให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ทีนี้เชื่อไหมถามตัวน้องนักเรียนมหนึ่ง

ที่น้องมหนึ่งบอกว่าเจอเด็กทิ้งไว้
เอ้าทำไมไม่เห็นนะไม่เห็นหลักฐานอะไร
จนมาแบบเอาใหม่นะลูก เอาใหม่นะ
ค่อยตอบคุณครูนะมันเกิดอะไรขึ้น
หนูไปได้เด็กทารกคนนี้มาจากไหน
คุณครูขาลูกหนูเองค่ะ ฮะ

ลูกหนูเอง ค่ะ เอ้า โอละพ่อเลย
บอกว่าเด็กทารกที่ไปเจอคือลูกของหนู
อ้าวแล้วบ้านอยู่กับใคร

นี่ไงที่บอกว่าไปบอกยาย
ว่าไปเจอเด็กมายายไม่ ให้เลี้ยงนั่นแหละ ใช่ ไม่แล้วแล้ว
แล้วยายไม่เคยเห็นความผิดปกติ
พัฒนาการในตัวเด็กเลยเหรอ
ตัวน้องมหนึ่งไปถูกละเมิด
โดนกระทำชำราวจนน้องตั้งท้อง
แล้วหลังจากนั้นน้องไม่กล้าบอกความจริง

กลัวจะโดนด่าน้องไม่รู้จะทำยังไง
จนถึงวันคลอดเลยพาเด็กมาโรงเรียนด้วยค่ะ
พอครูถามก็เลยต้องโกหกไปแบบนั้น
โอ๊ยมีคนเอาเรื่องไปโพสต์ตามหาพ่อแม่ของเด็กเนี่ยนะคะ
แล้วตำรวจก็สอบถามข้อมูลก็เลยยอมบอกความเป็นจริง
หมายความว่า พ่อและแม่ของเด็กทารกนะที่มีคนไปโพสต์

น้องมหนึ่งคนนี้ก็เลยบอกความเป็นจริง
ทีนี้คุณยายคุณยายก็ไปแจ้งความเหมือนกันที่สพลาดหลุมแก้ว
เพราะว่าจะเอาผิดแล้วสิเอาใครมาทำหลานฉันท้องเนี่ย

อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน

ทีนี้ตอนนี้ทำยังไงล่ะตัวน้องมหนึ่งที่เป็นแม่
แล้วทารกเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องรับไปดูแลแล้ว
ตัวเด็กทารกนี่ต้องส่งให้โรงพยาบาลปฐุมธานีก่อนนะ
เพราะว่าเมื่อกี้ดูค่ะคุณผู้ชมคือยังเล็กมาก
เด็กมีอาการขาดน้ำแล้วก็ติดเชื้อที่สดือด้วย

ทำคลอดเองตัดสายรกเองที่บ้าน
รู้ไหมแม่ที่อยู่มหนึ่งเนี่ยนะ
คลอดเมื่อวันที่สิบเจ็ด แล้วก็ไปบอกคนอื่นว่าเจอเนี่ยเจอเด็กวันที่สิบเก้า ครับ

เฮ้ยแล้วน้องทำเป็นได้ยังไงอะ
ก็นี่ไง แผลเลยไม่ สะอาดด้วยอะพี่ เบิร์ต โอ้ยังกับ หมอสูเลย เออ
ก็เลยทำให้สดือของเด็กทารกติดเชื้อ
คือคงจะคลอดแล้วก็แบบตัดสายสดือเอง

ข่าวแรกหนักจริง
แล้วเกี่ยวข้องกับความเป็นพ่อเป็นแม่ โอ้ ครับ